ถ่านไฟฉายเป็นถ่านไฟฉายเดินป่า

เจ้าหน้าที่คาดนี่น่าจะเป็นสาเหตุ
งับเหตุไฟไหม้อาคารพาณิชย์ถนนหนองดุมเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์
สภาพที่เกิดเหตุนั้นเป็นอาคารพาณิชย์สองชั้น
ปลูกติดกันหลายสิบคูหานะครับ
ไฟลุกไหม้จากชั้นสองของอาคารลงมายังชั้นล่าง
ตำรวจและเทศกิจต้องกันประชาชนออกจากที่เกิดเหตุ
เพื่อให้ดับเพลิงเทศบาลเมืองสุรินเร่งฉีดน้ำ
ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงจึงควบคุมเพลิงให้สงบได้นะครับ
เบื้องต้นทางเจ้าของบ้านคือนายสมศักดิ์วงศากุล
เล่าให้ฟังนะครับว่าขณะเกิดเหตุอยู่ชั้นล่าง
ได้ยินเสียงคล้ายระเบิดดังขึ้นหลายครั้งจากชั้นบน

เพราะว่าเปลวไฟกำลังลุกไหม้ภายในห้องนอน
จึงรีบนำถังดับเพลิงเคมีฉีดเพื่อดับไฟ
หมดไปสองถังแต่ไฟยังลุกโหมอยู่เลย
และตนก็ถูกไฟลวกที่แขนได้รับบาดเจ็บนะครับ
แต่ไม่สามารถที่จะดับไฟได้
ซึ่งก่อนเกิดเหตุเขาบอกว่าเขาได้ชาร์จถ่าน

แล้วก็มีถ่านไฟฉายอีกหลายสิบก้อน
ชาร์จเต็มแล้ววางไว้อยู่ใกล้กัน
ตรวจสอบก็พบเปลวไฟได้ลุกไหม้ทรัพย์สินหลายรายการ
เงินสดอุปกรณ์เดินป่าอุปกรณ์ดำน้ำ

สำหรับมูลค่าความเสียหายเบื้องต้นประมาณ หนึ่ง ล้านบาท
เจ้าหน้าที่ก็ได้กันพื้นที่ไว้นะครับ
ให้พิสูจน์หลักฐานสุรินตรวจสอบอย่างละเอียด
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
ก็ไม่รู้ในเรื่องของการชาร์จถ่านสำหรับไฟฉายเดินป่าทิ้งไว้หรือเปล่า
เป็นสาเหตุของการเกิดไฟไหม้ครั้งนี้นะครับ